ไปที่คลัสเตอร์ของเรือนจำทั่วประเทศนะครับ
โดยเฉพาะเรือนจำใหญ่ที่ได้มีการรายงาน
ได้รายงานให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ทราบกัน
เกี่ยวกับตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่
โดยเฉพาะผู้ติดเชื้อในเรือนจำนะครับ

พบผู้ติดเชื้อถึง สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ราย
ดังนั้นนะฮะให้คุณผู้ชมดูหน้าจอหน่อยนะครับ
ขอดูหน่อยนะฮะ
ตัวเลขที่เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับหน้าจอนะครับ
ว่ามีตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่อะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วฮะไปดูที่เชียงใหม่กันก่อน
อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่าตัวเลขที่รายงานออกมานะครับ
แล้วก็ตอนนี้สื่อก็รายงานออกมาแล้วเช่นเดียวกันว่าเรือนจำกลางเชียงใหม่
ซึ่งมีผู้ต้องขัง หกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ราย แล้วก็มีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า รายนะครับ
เรื่องนี้ทำให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ต้องออกมารีบชี้แจงแถลงไขเลยนะคุณนะ
ก็เป็นการแถลงผ่านออนไลน์เหมือนกันนะครับ
ในช่วง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีผมเข้าไปดูในเพจประชาสัมพันธ์ของจังหวัดเชียงใหม่เขานะครับ
ผู้ว่าก็คือนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมด้วยรองแม่ทัพภาคที่สามนะครับ
รองอธิบดีกรมราชธรรมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงใหม่
ร่วมกันแถลงข่าวความร่วมมือในการบริหารจัดการโรงพยาบาลสนามเรือนจำกลางเชียงใหม่นะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุนะครับว่า
เข้าสู่สัปดาห์ที่สามแล้วที่ทางเรือนจำกลางเชียงใหม่

ในเรือนจำเชียงใหม่ สามพัน กว่าคนก็กลายเป็นตัวเลขที่น่าตกอกตกใจ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ทางเรือนจำแล้วก็ทางจังหวัดชี้แจงบอกว่า
นี่มันเป็นการปูพรมตรวจคัดกองเชิงรุก ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำให้พบเจอผู้ติดเชื้อแล้วก็เป็นผู้ต้องขัง
ถึง สามพัน กว่าคนตามที่ได้รายงานมา
ทั้งหมดอยู่ภายใต้กระบวนการดูแลรักษาและการควบคุมการแพร่ระบาด
รวมถึงผู้ต้องขังที่พ้นโทษก็จะต้องกักตัวออกไปสู่ภูมิลำเนานะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เชื่อนะครับว่ามาตรการของทางเรือนจำเนี่ย
จะไม่มีผลทำให้เกิดการประบาดไปสู่ประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

ขณะที่นายแพทย์จตุชัยมณีรัฐนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
ระบุนะครับว่าเรือนจำเป็นสารที่ปิด จำกัดพื้นที่
การจัดการผู้ติดเชื้อก็จะทำได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน
ระหว่างการควบคุมเรือนจำก็ต้องเร่งค้นหาผู้ที่มีอาการป่วย
หรือเป็นผู้ป่วยใหม่เพื่อนำเข้าสู่การรักษาอย่างรวดเร็ว
พร้อมทั้งให้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามภายในเรือนจำ
นี่คือข้อมูลที่สำคัญที่สุดในการแถลงวันนี้นะครับ
เรื่องของความพร้อมในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามภายในเรือนจำ
มันถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่จะดูแลผู้ต้องขังเป็นเอกเทศเลยนะคุณนะ
ก็จะมีทั้งอุปกรณ์ภายในเรือนจำมีบุคลากรมีคุณหมอ
มีพยาบาลมีบุคลากรทางการแพทย์ก็ครบครันมีขีดความสามารถสูงนะครับ
ในการดูแลกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวสีเหลืองสีส้ม
แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยสีแดงที่มีอาการหนักนะครับ
ซึ่งกลุ่มสีแดงเนี่ยก็จะส่งออกมารักษากับโรงพยาบาลเอกชนนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีกลุ่มผู้ป่วยหนักกลุ่มสีแดงหกราย
อกจากนี้ยังมีมาตรการในการตรวจภูมิคุ้มกันสองรอบรอบละสิบสี่วัน
เมื่อครบ สิบสี่ วันรอบที่สอง หรือ ยี่สิบแปด วัน
ทำให้เหลือผู้ที่ไม่มีภูมิคุ้มกันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็จะใช้เวลาในการตรวจหาภูมิคุ้มกันผู้ต้องขังอีกห้าวัน
ว่าจะส่งพื้นที่ปลอดภัยคืนให้กับเรือนจำได้ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้
คือเท่าที่ฟังเมื่อเช้าเขาบอกเขาจะเร่งดำเนินการทันที
แล้วก็ยืนยันเรื่องของความปลอดภัยของผู้ต้องขังที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะนี่คือที่เรือนจำกลางเชียงใหม่นะ
นอกจากนี้ก็ต้องดูอย่างที่กรมราชธรรมด้วย
เพราะว่ามีการแถลงเมื่อตอน สิบเอ็ดโมงกว่าณเวลานี้
ก็ยังคงแถลงอยู่เลยนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้มาตรการต่างที่ทางกรมราชธรรมจะปฏิบัติหลังจากนี้
ก็คือคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้ารวมถึงมันมีหลักเกณฑ์อยู่
ของทางองค์การอนามัยโลกทางฮูเนี่ยนะคะ
เขาบอกมามีแปดข้อคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันทีละข้อเลยว่าจะต้องดำเนินการยังไงบ้าง
ส่วนเรื่องของจำนวนวันในการกักตัวผู้ต้องขังใหม่
คือเขาเพิ่มวันแล้วนะคะจากสิบสี่วันตอนนี้เพิ่มเป็นยี่สิบเอ็ดวันแล้ว
แล้วระหว่างนี้ก็จะต้องมีการตรวจหาเชื้อสองครั้งก่อน
พอพ้นระยะกักโรคก็ตรวจซ้ำ
แต่ถ้าเกิดว่าระหว่างนี้พอไปตรวจแล้วเจอผู้ต้องขังที่ติดเชื้อ
ทางกรมราชธรรมบอกว่าจะส่งเข้ารับการรักษา
ในโรงพยาบาลสนามของเรือนจำแล้วก็โรงพยาบาลแม่ข่าย
อันนี้ดูตามอาการนะแต่ที่แน่ทุกรายเนี่ย
จะได้รับยาฟาวิพิราเวียเลย
กรมราชธรรมเขาก็ยืนยันค่ะว่าจะสามารถควบคุม
เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดได้
เพราะว่าเอาจริงเรื่องของการตรวจเนี่ย
กรมราชธรรมเองบอกว่า ให้ตรวจปอดเลย
ดูเลยสแกนปอดดูเลยว่าตอนนี้มันลงปอดหรือยัง
แล้วตรวจเนี่ยเป็นการตรวจเชิงลุกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์

อันนี้คืออ้างอิงที่มาจากองค์การอนามัยโลกนะคะ
มาตรการแปดข้อก็มีการคัดกรอง
มีการประเมินความเสี่ยงบุคคลทุกคนที่เข้าไปในเรือนจำ
แล้วมาตรการดังกล่าวก็ใช้กับคนที่ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำเหมือนกัน
รวมถึงข้อสามค่ะเรื่องของการทำความสะอาดการฆ่าเชื้อโรค

แล้วก็สนับสนุนเรื่องสุขลักษณะส่วนตัวเรื่องการล้างมือ
การหาอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับทุกคนในเรือนจำแล้วก็สำหรับเจ้าหน้าที่ด้วย
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ให้ความรู้กับผู้ต้องขังในเรือนจำ
เกี่ยวกับเรื่องสุขอนามัยการดูแลระบบทางเดินหายใจ
แล้วก็มีการจัดการปัญหาในเรือนจำแออัด
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากนะฮะ
เพราะว่าประเทศไทยก็ถือว่าติดอันดับโลกเหมือนกัน
เรื่องของเรือนจำที่มีผู้ต้องขังจำนวนเยอะ
ถือว่าเป็นเรือนจำที่มีความแออัดเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะต้องมีแผนปฏิบัติงานที่พร้อมใช้
ระบุผู้รับผิดชอบระบุกรอบเวลาแล้วก็ระบุวิธีการ
พร้อมรับมือเลยถ้าเกิดสงสัยว่าติดเชื้อ

รวมถึงข้อสุดท้ายก็ต้องแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้อง

เขาแนะนำให้กับเรือนจำทุกประเทศทั่ว โลกนะครับ ค่ะ
ใช้หลักการกว้างแบบนี้เหมือนกันแปดหลักการ
แต่ว่าในแต่ละประเทศก็ต้องปรับอีกนะครับ
ต้องเพิ่มมาตรการต่างที่เหมาะสมกับเรือนจำ

ก็ได้มีการกำชับกรมราชธรรม
การตรวจคัดกรองเชิงรุกในเรือนจำ
ทันทะสถานให้มากแล้วก็ให้เร็วที่สุด
มาตรฐานเดียวกับผู้ป่วยนอกนะครับ
หลังพบผู้ต้องขังติดโควิดจำนวนมาก
ส่วนนายกรัฐมนตรีเองก็ยืนยันนะครับ
มีการติดตามสถานการณ์อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ในส่วนของรองโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีนะครับ
นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล
ระบุว่านายยกรัฐมนตรีได้รับทราบ
ถึงเรื่องของการติดเชื้อในเรือนจำ
และการคัดกรองเชิงรุกในเรือนจำ
และทันทะสถานในพื้นที่เสี่ยง
โดยพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในกลุ่มผู้ต้องขัง

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้ติดตามในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
และรับทราบถึงมาตรการต่างที่กรมราชธรรมดำเนินการ

ในโรงพยาบาลสนามของราชธรรม
แต่นายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับนะครับว่าขอให้ประสานงานกันอย่างใกล้ชิด

เพื่อดำเนินการตามมาตรการควบคุมและรักษาโรค
เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยเป็นไปตามมาตรฐานเดียว
กันกับที่ประชาชนทั่วไปที่อยู่นอกเรือนจำได้รับ
นายกรัฐมนตรียังขอให้กรมราชทัณฑ์ตรวจคัดกรองเชิงรุกในเรือนจำ
และทันทะสถานในพื้นที่เสี่ยงต่าง

เพื่อประสิทธิภาพในการจำกัดวงการ ในการจำกัดวงของการแพร่ระบาด
โดยให้สาธารณสุขและหน่วยงานต่างของจังหวัด
ในพื้นที่เสี่ยงนั้นสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ